อยากจะเชิญชวนดีกว่าว่าอยากจะให้ส่งเรื่องของความคิดเห็น
เรื่องของการทำศัลยกรรมว่าคุณผู้ชมนั้นมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร

เพราะปัจจุบันในเรื่องนี้มีคนสนใจทำเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งสำหรับกรณีนี้นะคะเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องแล้วก็สืบเนื่อง
จากช่วงสองสัปดาห์ที่แล้วมีข่าวการผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้า
เป็นการย้อนอายุถึง สามสิบ ปีของนักร้องอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
คุณสุรชัยสมบัติเจริญ เรื่องนี้ยังคงเป็นข้อสงสัยของสังคม
นะคะเป็นมีการวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่าเป็นการโฆษณาเกินจริงหรือเปล่า
และตอนนี้ก็มีการฟ้องร้องกันด้วยถึงความถูกต้องของแพทย์ที่ทำศัลยกรรมค่ะ
ซึ่งล่าสุดก็ยังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยใบหน้าหลังจากทำไปแล้ว
แห่งประเทศไทยครับออกมาเตือนคุณผู้ชมที่
รักสวยรักงามต้องการทำศัลยกรรมใบหน้านั้นต้องระวัง
ต้องมีการตรวจสอบเรื่องของแพทย์ว่าถูกต้องหรือเปล่า
เรื่องของสถานประกอบการนั้นต้องถูกต้องตามระเบียบนะครับ
เพื่อให้ไม่มีความเสี่ยงเรื่องของการทำศัลยกรรมครับ
นายแพทย์ศิรชัยจินดามรักนายกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยครับ
ให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีนะครับว่า
ทุกวันนี้หลายคนยังคงเข้าใจผิดว่า
ศัลยแพทย์นั้นคือแพทย์ที่ผ่าตัดเสริมความงามทั้งหมด
แต่ว่าแท้จริงแล้วนั้นศัลยแพทย์นั้นมีหลายสาขาครับ
เช่นศัลยแพทย์หัวใจศัลยแพทย์สมองศัลยแพทย์ทางเดินปัสสาวะ
แต่ว่าศัลยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางผ่าตัดเสริมความงามนั้น
ต้องเป็นศัลยแพทย์ที่เป็นแพทย์ตกแต่งเท่านั้นนะครับ
ซึ่งต้องศึกษาเพิ่มเติมด้านศัลยกรรมตกแต่งอีก ห้า ปี
ดังนั้นขอเตือนคุณผู้ชมที่จะเป็นผู้ใช้บริการสถานเสริมความงามต่างครับ
ควรจะเข้าไปตรวจสอบเรื่องของรายละเอียดว่าเป็นแพทย์เฉพาะทางที่ถูกต้องโดยตรงหรือไม่
เพราะปัจจุบันนี้คลินิกเสริมความงามหลายแห่งนั้น
ที่ทำศัยกรรมความงามไม่ใช่แพทย์ที่จบมาด้านนี้โดยตรง
แต่เป็นเพียงบางคนที่เข้าร่วมอบรมในต่างประเทศแค่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้น แล้วก็ได้ใบประกาศกลับมาครับ
โดยแพทย์ที่ถือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ต้องมีวุฒิบัตรสาขาศัลยศาสตร์ตกแต่งแพทยสภาเท่านั้นนะครับ
โฆษณาชวนเชื่อด้านศัยกรรมความงามตอนนี้มีมากขึ้น
จึงกังวลว่าผู้ใช้บริการอาจจะไม่ได้รับความปลอดภัยจากการทำศัลยกรรมตกแต่งที่ไม่ได้มาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโดยตรง
แต่ว่าในอนาคตอาจจะไปส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาทำศัลยกรรมตกแต่งความงามในประเทศไทย
หากมีอันตรายเกิดขึ้นแล้วก็มีความผิดพลาดบ่อยครั้งมากขึ้น
เพราะว่าไทยนั้นถือว่าเป็นประเทศลำดับต้นๆของโลกที่ได้รับการยอมรับเรื่องของการทำศัลยกรรมตกแต่งนะครับ
ปัจจุบันนี้สมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยมีผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมตกแต่งที่เป็นสมาชิกของสมาคมทั้งหมดเนี่ยสามร้อยสามสิบแปด คนนะครับ
เราจะมีการมาพูดคุยกันกับประเด็นนี้ว่าแพทย์ที่มาทำศัลยกรรมนั้นต้องผ่านความเชี่ยวชาญหรือว่าการรับรองอย่างไรบ้าง